งั้นก็ไปต่อกันที่โคราชกันเลยดีกว่าค่ะ
จะพาไปดูประเพณีทอดกฐินสามัคคี

ประเพณีน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
เพิ่งเคยได้ยินปกติมีแต่ขนดินขนทรายเข้าวัด
อันนี้คือเหยียบดินเข้าวัด
แล้วก็ดูค่ะมีประชาชนพร้อมเพลียงเรียงหน้ากันมา
ตั้งขบวนเพื่อที่จะไปร่วมงานนี้
พาคุณผู้ชมไปที่บริเวณวัดหนองเด่นค่ะ

มาเพื่อสืบทอดและอนุรักษ์ประเพณีโบราณของท้องถิ่น

ชาวบ้านเขามารวมกันตรงนี้
เพื่อที่จะตั้งแห่ต้นกระถิ่นแล้วก็จะค่อยเดินกันไปเห็นไหมคะ
มีอุปกรณ์อะไรต่างแปลกตาที่เราไม่เคยเห็นด้วย
นะคะเขาก็มาทำพิธีสำคัญที่วัดหนองเดิน
ซึ่งเป็นวัดสำคัญประจำหมู่บ้าน ครับ
เดินกันเข้ามาถือพานบายสีถือโคมถือผ้าไตรต่างนะคะ
พอมาถึงวัดแล้วแล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านจะทำก็คือ
หยิบดินทรายที่อยู่บริเวณประตูหน้าวัดเนี่ยติดมือเข้าไปในวัดด้วย

หยิบคนละเล็กคนละน้อยก็พอนะไม่ถึงกับตักไปเป็นกิโลเป็นถังอย่างนั้น ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เสร็จแล้วก็เดินไปทิ้งภายในวัดเนี่ยค่ะ

เป็นประเพณีชาวบ้านทำกันมายาวนาน
ไปถวายแก่คณะสงฆ์เป็นการถวายสังฆทานแบบไม่เจาะจงพระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งนะคะ
เพื่อให้คณะสงฆ์เนี่ยนำผ้าเอาไปใช้นะคะ
แล้วก็ยกให้แก่พระภิกสงฆ์ตามที่ทางคณะสงฆ์ท่านลงมติเอาไว้
เรียกว่างานนี้ก็เป็นงานบุญอิ่มอกอิ่มใจแต่ชาวบ้านนะคะ
แล้วก็ถือว่าบรรยากาศเนี่ยมันทำให้มีความสุขสมชื่อเลย
ทอดกระถิ่นสามัคคีและยังได้ร่วมประเพณีดี
ก็คือเหยียบดินเข้าวัดกันอีกด้วย เหยียบดิน
หยิบดินเข้าวัด ค่ะ เอาไปทำประโยชน์ต่างแล้วแต่ทางวัดต้องการ
เคยนะ เคยแต่หยิบออกจากวัด เคยยังไง
หรอหมายถึงดิน รองเท้า

คุณ นี่นะส่วนใหญ่ก็ไปหยิบรองเท้าชาวบ้านเขาออกจากวัด

ไม่น่าถึงไม่ชอบเข้าวัดอย่างนี้นี่เอง